มาดูความคืบหน้าคดีที่เจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวกตก
ส่วนด้านตะวันตกนะครับวันนี้นายเปรมชัยและพวก
เดินทางขึ้นศาลจังหวัดทองผาภูมิ
เป็นครั้งแรกนะครับในการไปรายงานตัวตามคดี
กลายเป็นสิ่งที่สังคมจับจ้องและรอคอยที่ล่าสุด
นายเปรมชัยพร้อมพวกรวม สี่ คน มารายงานตัวต่อศาลจังหวัดทองผาภูมิครั้งแรก
ในคดีร่วมกันล่าสัตว์ป่าและข้อหาอื่นตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยนายเปรมชัยพร้อมพวก
ใช้เวลาเพียง สิบ นาทีในการรายงานตัวเซ็นชื่อและขอยื่นเอกสาร
จากนั้นจึงพากันเดินทางกลับทันที โดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เหมือนเช่นเคย
ซึ่งการรายงานตัวต่อสารของนายเปรมชัยกับพวกในครั้งนี้
นับเป็นวันครบรอบนัดฝากขังผลัดที่สี่
โดยสารยืนยันปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องหาทุกรายทุกคดีไม่มีสิทธิพิเศษ
ขณะที่คดีของนายเปรมชัยสามารถยื่นฝากขังได้เจ็ดผัดรวมแปดสิบสี่วัน
เนื่องจากมีข้อหาที่มีอัตราโทษสูงสุดจำคุก สิบ ปี
แต่หากพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนแล้วเสร็จ
ส่งให้อายการพร้อมพวกก็สามารถยื่นได้ก่อนครบกำหนดฝากขัง
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
ได้ออกมาย้ำถึงการที่อายการภาคเจ็ด
ตีกลับสำนวนคดีล่าสัตว์ป่าของนายเปรมชัยกับพวก
มาให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองว่า
ขณะนี้ยังไม่ได้รับคำสั่งเป็นทางการจากอายการ
ว่าจะให้สอบเพิ่มเติมในประเด็นใด
และในวันนี้อายการยังอยู่ระหว่างการประชุม
แต่คาดว่าจะมีคำสั่งให้สอบเพิ่มเติม
เพราะมีข้อเท็จจริงจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์มาเพิ่มเติม

ซึ่งกรมอุทยานสรุปค่าเสียหายมูลค่ารวมประมาณ สิบสาม ล้านบาท
ขณะที่สำนวนสอบเพิ่มเติมในครั้งแรก
ได้ส่งกลับให้อายการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่ทำคดีล่าช้าแน่นอน

สำนวนการสอบสวนไม่อ่อนตามกระแสข่าวแน่นอน
สำหรับประเด็นที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า
มีช่องโหว่ให้ผู้ต้องหาต่อสู้คดีในชั้นศาลได้นั้น
ขอให้รอผลการประชุมของพนักงานอายการก่อน
และส่วนตัวไม่คิดที่จะฟ้องกลับบุคคลเหล่านั้น
พร้อมยืนยันว่าการทำงานตลอดช่วงอายุรับราชการ
ไม่มีทางเปิดช่องให้ผู้ต้องหากลับมาฟ้องร้องได้
ส่วนความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร
งานสอบสวนได้เรียกนายเปรมชัยเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม

นายเปรมชัยถูกแจ้งข้อกล่าวหารวมทั้งสิ้น สิบสาม ข้อหา
พร้อมยืนยันว่าทางพนักงานสอบสวนปทศและปปปจะต้องสรุปสำนวนส่งอัยการภายในสิ้นเดือนนี้
ต้องจับตาว่าสำนวนคดีที่อายการตีกลับให้สอบเพิ่มเติม
ทางตำรวจจะดำเนินการอย่างครบถ้วนตามที่อายการต้องการหรือไม่
เพราะถ้ายิ่งส่งเร็วความข้องใจสงสัยของสังคมต่อช่องโวในคดี

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน